ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้

พระกุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพระกุ้งพุ่งไป

หรือแจ็คแฟนฉัน ลูกทีมพลากุ้งพุ่งไป
กอล์ฟเบญจพลหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
ป๋องกพลทองพลับ ลูกทีมกอล์ฟซิลล่า
พ่อครับ คนทางนู้น

ไหม

เยอะทำไมอะ เหรอ ก็มาฟังเชฟไง

กินให้ไว ไปให้ถึงครับ

เราอยู่ที่โรงเรียนสอนมวยไทยครูดามครับ

ที่รับสอนศิลปะป้องกันตัว
เน้นการเรียนแบบสนุกสนาน
และสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับ

และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้

การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง

และทีมไหนที่สามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันทีครับ

ถึงกับต้องคลานกลับบ้านกันเลยทีเดียว

คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

เร็วเร็วเร็ว เร็ว รับก่อน เร็วเร็วเร็วเร็ว

บักกุเต

To get to. เหมือนจะเป็นร้านภาษาฝรั่ง

เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ

แน่นอนทีมผมก่อนตลอดอยู่แล้ว
ท่องเกเต อะสองพัน

อ้าวแล้วร้านที่ถาม มึงไม่ กินเหรอ ร้านที่สามอะเอา ไม่กินแล้วอิ่มแล้ว

ห้าร้อย ผม ไม่ปรึกษาด้วยห้า ร้อยครับ

ไลฟ์สองผมเหลืออยู่อีก สามพัน

ผมหวังว่าคุณทั้งสองทีมจะโชคดีกับการตัดสินใจ

แต่ถ้าคุณเลือกผิด
คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะขอตัวช่วยจากผม
โดยแต่ละทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม
เพียงทีมละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น
เพื่อกราบกรานขอให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนี้ไปได้

ไป เฮ้ย ไปไหน ไปเร็วไปไปไปไปไป

เร็วเร็วเร็วเร็ว

และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง ห้าร้อยบาทร้านที่สอง หนึ่งพัน บาทและร้านสุดท้ายร้านที่สาม สองพัน บาทครับ
ส่วนทีมของคุณพลากุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สองพัน บาท ร้านที่สอง หนึ่งพัน บาท และร้านสุดท้ายร้านที่สาม ห้าร้อย บาท
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไรและปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละ

นี่คุณคุณมาออกรายการคุณไม่ดูอะไรเลยเหรอป๋อง

บันต้องกังบังบันบุงบุญบุญบุญต้องเกียรติ

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินในร้านที่หนึ่งจำนวนห้าร้อยบาท

วางเงินในร้านที่หนึ่งจำนวน สองพัน บาท
ร้านที่หนึ่งร้านบุญตรงเกียรติ
ที่เปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
โดยร้านนี้นอกจากข้าวมันไก่
ยังขึ้นชื่อเรื่องอาหารสิงคโปร์ที่
ด็ดและเหมือนกับต้นตำรับ โดยไม่ต้องบินไปไกลถึงสิงคโปร์

อันนี้ลง สองพัน ได้ สิบหก จาน สิบหกจาน
จาน
เมนูส้มตำแบบต้นตำรับสิงคโปร์แท้ๆที่มีส่วนผสมของแตงกวาสับปะรดแอปเปิลมะม่วงถั่วงอกเต้าหู้ทอดและปาท่องโก๋
ราดด้วยน้ำโลเยียที่ส่งตรงมาจากสิงคโปร์เป็นน้ำกะปิที่ทำจากกุ้งและนำมาปรุงรสชาติเพื่อเติมให้เด็ดยิ่งขึ้น
ถือเป็นอาหารสิงคโปร์ที่หาทานได้ยาก
แจ็คเอาไง กูแท
ไม่อยากบินไปสิงคโปร์แล้ว ตัวช่วยไหม ไม่ใช้กิน

โอเค อร่อย จริงเหรอ?

อะไรอร่อย หมดแล้วสี่จาน ห้าไปเนี่ย
ไปเลย ไปถ่ายดิ ใจเสียเลยกู แปด สิบ เฮ้ยลองกูบ้างเลยวะ ช่วย